ธรรมกายสากลในช่วงสัปดาห์วิสาขบูชาเนี่ยก็ยังคง สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ฟังธรรมจากพระอาจารย์อยู่ตามปกติฮะ
มีความเป็นไปได้ถึงการที่จะเอ่อเชิญหลวงพ่อค่ะให้ไปที่ ดี เอส ไอ ไหมคะ ในในเชิงเป็นการเข้ามอบตัวถ้าเรียกกันง่ายๆเพราะว่ามีการออกหมายจับแล้วเนี่ย คือ ยังไม่ได้มีการพูดอะไร
ถึงเรื่องนี้คงต้องมีการประชุมกันก่อนว่าจะ มีท่าทียังไงต่อต่อประเด็นนี้เนาะ
บอกว่า บางทีก็รู้สึกเหมือนกับ เอ๊ะ โดน ทางบ้านเมืองเขารังแกหรือเปล่า
แล้วก็ทางคุณหมอเองซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางวิชาชีพทางการแพทย์แต่ละท่านเนี่ย